พาตามชายคนหนึ่งไปเข้าวัดทำบุญกันหน่อยนะคะ
คือผู้ชายคนนี้เขาไปทำบุญตามความเชื่อที่ว่า
เมื่อทำบุญแล้วก็ต้องทำทานซื้อปลาไปปล่อยเนี่ยนะคะ
แต่พอซื้อปลาหน้าวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะคะ สิบห้า ตัว
เพื่อที่จะนำไปปล่อยตามความเชื่อ
กลับโดนแม่ค้าคิดเงินถึงเจ็ดร้อยสี่สิบบาท
งงเลยสิคะงานนี้ก็ต้องมีโวยกันหน่อย
ทำให้เจ้าหน้าที่เองก็ดีทหารก็ดี
ต้องมาช่วยเป็นตัวกลางในการเจรจา

ตังค์ให้พี่ดูว่าเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วพี่ก็จ่ายว่าเจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยสี่สิบ
พอเจ็ดร้อยสี่สิบแล้วพี่ก็จ่ายมาเจ็ดร้อยสี่สิบ คืนได้เขาไม่ แล้วผมสั่งผมจะไปไปไป
ว่าพี่คืนได้ ก็หนูเป็นเจ้าของ ร้านเองคืน ได้ หนูไม่ได้หนูไม่ได้หลอกพี่นะเพราะหนูบอกราคาพี่ก่อน เอานี่เนี่ย ป้าติ๋มมันมีราคา ใช่ ผมคืน ได้ แต่ ว่าเราตั้งใจมาทำบุญแล้วไงอยู่ดีบอกอุ้ยกบตัวละร้อยเลยเหรอ กบนี่ตัวละร้อยเลย
ป้ายบอกอยู่แล้วแล้วพี่ ต้องราคาละร้อยเลยเหรอ เออเขาขายเหมือนกันตัวละร้อยเหมือนกัน

ถ้าปลา สิบห้า ตัว เจ็ดร้อยสี่สิบ บาท
ผมหารมาก็ได้ตัวละประมาณ

ไงก็ไม่น่าจะถึงเจ็ดร้อยสี่สิบนะ
แต่ว่าเป็นการยืนยันออกมาจากนางสาวสายพินลิธิเนียม
เป็นแม่ค้าขายปลาหน้าวัดโสธร
ยืนยันกับนายนพโรธอาสุธรรมเป็นลูกค้าที่มาซื้อปลา
ยืนยันเด็ดขาดว่าไม่ได้หลอกลวง
มีป้ายราคาบอกชัดเจนนะคะติดไว้หน้าร้าน
นายนพโรธเล่าให้ฟังค่ะว่าคือไปเที่ยวกับครอบครัว
หลังกราบหลวงพ่อโสธรเสร็จนะคะก็ออกมาเดินเล่นภายในวัด
ทีนี้แม่ค้าก็เรียกให้มาปล่อยปลา บอกว่าราคาตัวละสิบบาทครับ
โชว์ป้ายให้ดูค่ะว่าควรจะปล่อยกี่ตัวตามวันเกิด
ทีนี้เห็นป้ายแบบนี้ตัดสินใจซื้อนี่ไง
เกิดวันไหนต้องปล่อยปลาอะไร คุณเคยไปปล่อยปลาไหม?
บางทีเขาจัดเซตให้เลยนะ ว่าคุณจะรับโชคหรือว่าปล่อยเคราะห์ยังไงบ้าง
จะโชคดีเรื่องการงานก็อีกแบบนึงเซตหนึ่งนะคะ
โชคชะตาก็อีกเซตหนึ่งเหมือนกันทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจซื้อมาสองตัวนะ
เพราะว่าเห็นราคาตัวละสิบบาทคิดว่าสิบบาทยังไม่เท่าไหร่หรอก
ก็เลยตักใส่ถุง คิดเงินออกมา มีราคาสูงถึง เจ็ดร้อยสี่สิบ บาท
ทีนี้ เจ็ดร้อยสี่สิบ ก็จ่ายไปแหละแต่จ่ายแบบงงๆอะนะนะคะ
แม้ว่าจะตั้งใจปล่อยปลาแต่ก็คิดว่าแหมมันก็แพงเกินไป
ทีนี้ขณะที่ปล่อยปลาอยู่ก็มีกบหนึ่งตัวที่ปล่อยไปแล้วไม่ยอมไปไหน
ลอยอยู่เหนือน้ำตลอดเวลาเลยก็เก็บกบตัวนั้นมาคืนร้าน
คือเขาบอกโอ้สงสัยมันจะไม่สบายหรือเปล่ากลัวปล่อยไป
มันตายปล่อยไปตายเราแทนที่จะได้บุญก็ได้บาปไป
ทำยังไงดีเอามาคืนล้านดีกว่าล้านฝากดูแลกบตัวนี้หน่อย
ทีนี้เมื่อคืนเป็นยังไงล่ะคะก็เป็นคลิปอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
พอมาคืนปุ๊บกลายเป็นเรื่องโตเถียงกันนะคะ
แม่ค้าบอกว่าคุณไปปล่อยแล้วคิดตังค์แล้ว
เหตุผลที่กบมันอาจจะไม่ไปไหนเขาอาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้
ว่าน้ำเค็มมันดันเข้ามาในแม่น้ำปล่อยไปปลาก็ตายกันไปหมดนะคะ
ทีนี้ไปฟังเสียงจากแม่ค้านางสาวสายพินลิธิเนียมแม่ค้า
ยืนยันนะคะว่าลูกค้าที่มาสอบถามเนี่ยเป็นปลาหมอ
บอกไปว่าตัวละสิบบาทลูกค้าก็บอกว่าเอาอย่างละสองตัว
นะคะนี่เป็นตัวเลขนะคะที่ว่านะสิบบาทนะ
ยืนยันกันนะเนี่ยกบตัวละร้อยปลากรายตัวละห้าสิบปลาบูตัวละร้อย
ปลาไหลตัวละยี่สิบหอยโข่งตะก้าละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ค่ะ สุดท้าย
ไปตามราคาเขาก็บอกยืนยันว่าเขามีป้ายบอกนะ มีป้ายบอกแบบนี้
ทหารไกลเกลี่ยแล้วก็ให้ทางร้านคืนเงินให้ลูกค้าห้าร้อยบาท
เพราะบอกว่าถึงจะมีป้ายติดไว้ชัดเจนแบบนี้แต่ราคาเนี่ยมันแพงเกินไป
แล้วก็บอกให้ลูกค้าไปแจ้งความที่โรงพักลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานซะนะคะ